คุณผู้ชมไปดูนกตบยุงยักษ์นกตบยุงยักษ์ไม่ใช่ประธานกิริยากรรมนะ
นกค่ะนกตกยุงยักษ์นะคะเคยเห็นไหมอะตบยุงยักษ์
คุณผู้ชมเป็นนกประหลาดนะคะตัวใหญ่สีน้ำตาลมีปากกว้าง
ชาวบ้านเนี่ยเขาเอามาโพสต์คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ใครรู้จักบ้างนกอะไรครับผม เออเนี่ย หน้าตาประหลาดประหลาด เนี่ยนกสายพันธุ์ไหนอะ โอ้ยไม่
หน้าตามันประหลาดนะคุณ มันเหมือนอะไรนะ ใช่ประหลาดไหม
มังกรในในหนังที่เราได้ดูกัน ไม่เคยสิ คุณเคยเห็นไหมล่ะ
มันก็แปลกเหมือนค้างคาวก็เหมือนในบางมุม
ใช่ใช่ชาวบ้านในพื้นที่บอกเหมือนค้างคาวนะคะ
แต่นี่คือนกค่ะเพราะว่าเราไปถามคนที่
มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความรู้เรื่องนี้มาแล้วนะคะ
มันชื่อนกตบยุงยักษ์

เป็นคลิปวิดีโอนกชนิดหนึ่งนะคะรูปร่างแปลกประหลาดมาก
ตัวใหญ่หน้าคอแล้วก็อกมีสีน้ำตาลเข้มเกือบดำบริเวณท้ายทอยเนี่ยเป็นกระจุกสั้นๆคล้ายกับหูมีปากกว้างเสียงร้องของมันคุณรู้ไหมมันร้องยังไงเสียงแหลมค่ะ คล้ายกับคนผิวปากเหรอ
มันมีหงอนอย่างนี้ด้วย อืม

ทีนี้เรามีโอกาสไปหาคำตอบมาให้สอบถามคนที่รู้
เฉลยบอกว่านี่คือนกตบยุงยักษ์
ซึ่งอยู่ในกลุ่มของนกตบยุงในประเทศไทยมีหกชนิด
ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยควบคุมปริมาณแมงมากมายมหาศาลในธรรมชาติ
คือปรับสมดุลทางธรรมชาติอยู่ในระบบนิเวศเนี่ยนะคะ
มันมักอาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เมตร
ถือเป็นนกประจำถิ่นแต่ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างหาดูยากแล้วนะคะ
ก็เลยไม่ทราบว่าชาวบ้านที่จับมันมาได้จับมาได้ด้วยวิธีการใด
อืมเออก็แปลกดีเหมือนกัน

ตบยุง นะฮะเพิ่งเคยได้ยินนี่แหละครับ ครับ ค่ะ